จะบอกว่าเดี๋ยวจบโควิดแล้วเจอกัน Unseen in โคราชค่ะ นะคะ ยังไง เออ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะแล้วที่แปลกคืออะไรรู้ไหม
ตรงนี้มันเป็นน้ำตกค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมชาวบ้านแล้วก็คนในชุมชนเนี่ย
เดินเข้าไปไปเจอแผ่นหินแผ่นใหญ่ลักษณะของแผ่นหินเนี่ย
เหมือนใบเสมายักษ์อะโอ้เป็นเรื่องแปลกนี่ไงเห็นไหมคะ
เหมือนจริงจริง เหมือนไหมนี่ค่ะน้ำตกเหวเสมานะคะ
เป็นอันซีนแห่งใหม่ในพื้นที่หมู่หกบ้านทรัพย์กระสังอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมานะคะสวยงามแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้าน
แล้วคนในหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจมานานแล้วด้วยนะคะ
แต่มีความสวยงามคืออย่างที่บอกไปลักษณะของหินที่คล้ายกับใบเสมาขนาดใหญ่
สูงกว่าห้าเมตรอยู่ริมแอ่งน้ำนะคะผู้นำชุมชนบอกว่าเดี๋ยวจะร่วมกับ
ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอศรีคิ้วพัฒนาต่อนะคะให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอศรีคิ้วนะคะ
อ่าหลังโควิดเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดให้เที่ยวแล้วนะจ๊ะ เออไปไป